นอกจากมีการจับตาเรื่องผลของผลของการประชุมในระดับทวิภาคีแล้วนะคะ
มีการจับตามองอีกหนึ่งเรื่องก็คือการต้อนรับ
ผู้นำของสหรัฐอเมริกาก็คือนายบารักษ์โอบามาของประเทศจีนนะคะ
บอกว่ามีการให้ออกทางอื่นก็คือทางสำรอง
ไม่ได้เป็นการต้อนรับด้วยพรมแดงนะคะ
เรื่องนี้ถูกจับตามองว่าเป็นการจงใจดูหมินหรือว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่นายบารักษ์โอบามา
ประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางมาถึงเมืองหางโจของจีนนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของจีนไม่ได้จัดเตรียมบันไดและพรมแดงไว้รอต้อนรับนายโอบามา
ทำให้นายโอบามาต้องลงจากเครื่องบินโดยใช้บันไดภายในเครื่องออกมาทางประตูทางออกสำรอง
ขณะที่ผู้นำของชาติอื่นๆต่างได้รับการต้อนรับด้วยพรมแดงอย่างสมเกียรติค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังเกิดเหตุปะทะคารมระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐกับเจ้าหน้าที่ของจีน
ที่พยายามกีดกันคณะสื่อมวลชนที่ติดตามนายบารักษ์โอบามา
รวมทั้งยังเกิดเหตุการณ์ที่นางซูซานไรส์ค่ะเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐ
ถูกเจ้าหน้าที่จีนกีดกันไม่ให้เดินประกบกับนายโอบามา
ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้แก่นางไรซ์เป็นอย่างมากด้วยค่ะ
และเหตุการณ์เช่นนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ขณะที่เดินทางไปเยือนประเทศอื่น
แต่ว่านายเฉินติงลี่ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐ
แห่งมหาวิทยาลัยฟูตันกลับวิเคราะห์ว่านี่คือความตั้งใจของจีนที่จะดูหมิ่นนายโอบามา
ซึ่งสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่สหรัฐนั้นสนับสนุนคำพิพากษาของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ตัดสินว่าจีนไม่สามารถอ้างกรรมสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้ได้
และการที่สหรัฐผลักดันให้มีการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธในเกาหลีใต้ด้วยค่ะ
แต่ว่าทางสหรัฐกลับไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ควบคุมบันไดไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้
ซึ่งทางฝั่งจีนพยายามแก้ปัญหาด้วยการส่งล่ามเข้าไปนะคะ
แต่ว่าสหรัฐกลับยืนยันที่จะใช้บันไดสำรองภายในเครื่องบินค่ะ